ก็เตือนกันบ่อยนะมีเหตุการณ์ให้เห็นทุกวันนะครับ
ลูกชายของบ้านก็อายุสามสิบเจ็ดแล้วนะก็ไม่น้อย
พ้นโทษออกมานะครับออกจากคุกได้หกเดือน
ก็กลับไปเสพยาอีก

ทำร้ายร่างกายน้องสาวที่ตั้งท้องด้วยนะ

บ้านอยู่ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
นี่ก็ตำรวจมาถึงนะฮะ
คืออาการเนี่ยตาขวางพูดจาไม่รู้เรื่อง
ตำรวจก็ต้องเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์
แล้วก็คุมตัวไปได้เนี่ยนะครับ

ตำรวจถามแล้วก็ไม่ทำไม่รู้เรื่องอย่างเดียว
ก็ ผู้ชายคนนี้ก็พูดจาวกไปวนมาด้วยนะครับ
ตอนตำรวจมาถึงเจ้าหน้าที่นำตัวไปตรวจปัสสาวะ
พบว่าสีม่วงครับมีสารเสพติด
ตำรวจก็นำตัวไปนะครับสอบสวนดำเนินคดี

ก็เลยลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุหน่อยนะครับ
เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ทำร้ายคนในครอบครัวขู่จะเผาบ้าน

ปกติลูกชายก็ไม่เคยทะเลาะวิวาส
หรือทำร้ายคนในครอบครัวนะ

โทษก็คดียาเสพติดนั่นแหละนะครับ

เมื่อวานนี้ลูกชาย

ทีนี้โอ้โหขึ้นเลยโวย
ขู่ไล่ให้ทุกคนออกจากบ้าน

ไปสะกิดเขานี้เขาก็เลยพาน ก็น่า
ที่เขาจะทำอะไรทุกอย่างทำร้ายคน ลูกสาวอะยังท้องอยู่เลยท้องจะคลอดอยู่แล้ว
เขาก็ผลักเขาก็อะไรอย่างเงี้ยไปพวกมึงออกไปให้หมดเดี๋ยวจะเผาบ้าน
พูดอย่างนี้แม่ก็กลัวกลัว
อะไรอย่างเงี้ยกลัวก็อะไรทำแบบถ้าเกิดเขาอยู่เขาก็ต้องทำร้ายคนในบ้านแน่
เพราะมันยิ่งหนักหนัก บางทีเราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะไปขึ้นเรื่องไหนนะ
อันนี้เตือนเรื่องอย่าไปเอากางเกงบ็อกเซอร์ของเขามาใส่เนี่ยโอ้โหขึ้นเลยนะครับ
แล้วแม่ก็ บอกคุณภูริพัฒน์เพิ่มเติมนะครับ
ก็ร้องไห้ด้วยนะบอกว่าตัวเองกับลูกสาวกลัวมากตอนนี้
ลูกชายไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนคิดว่าลูกก็คงจะเครียดด้วยเสพยาด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีเงินใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยเลย
แต่พอออกจากเรือนจำมาไม่มีงานทำไม่มีเงินใช้นะ
ก็ยังบอกลูกอยู่ว่าให้กลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่
หาการหางานทำนะ แต่ว่าลูกก็กลับมาเสพยาอีก
ตอนที่เขาอยู่ช่วงแรกเราก็บอกว่ากลับมากลับมาเที่ยวนี้นะ
ต้องทำตัวให้ดีนะถ้าทำตัวแบบนี้อีก
แม่ก็ไม่มีปัญญาที่จะไปส่งเสียหรือไม่มีอะไรที่จะ
ก็เห็นแม่ร้อยมาลัยพวงมาลัยอยู่อย่างเงี้ยไม่มีตังค์

แต่จังหวะเมื่อวานมันทะเลาะกันทะเลาะกันแบบเหมือนคนเก็บกฎอะนะ
ไม่มีตังค์เคยมีตังค์ใช้อะไรอย่างนี้
ก็จะบอกว่าก็ให้เขาปรับตัวใหม่ทำตัวให้ดีอย่างนี้
แต่นี่ไม่ไปดูนะอยู่เนี่ยไม่ไปดูแต่ไปซื้อข้าว
ซื้ออะไรไปส่งเขาแต่เดี๋ยวก็ต้องส่งไปบำบัดใช่ไหม
ทีนี้ค่ะเรื่องทางคดีความนะคะพลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีก็บอกว่า
มันเป็นความรุนแรงในครอบครัวนะคะก็ต้องเรียกแม่
เรียกน้องสาวของคนก่อเหตุเข้ามาคุยก่อนในเบื้องต้น
ก็ถามถึงปัญหาในครอบครัวว่าเกิดจากอะไรมันเกิดอะไรขึ้น
แต่ระหว่างที่คุยกันอยู่อะค่ะคุณผู้ชมตำรวจก็ได้นำตัวคนก่อเหตุมาพบแม่
ในห้องเนี่ยทันทีที่ลูกชายพบแม่เนี่ยนะแม่เนี่ยร้องเลย
ร้องออกมาอย่างหนักนะคะผู้ก่อเหตุก็กราบเท้าขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป
แล้วก็บอกว่ายอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ซึ่งมีอาณาเขตแค่แค่นั้นแต่ผมอาจจะเสียงดังก็พอแต่เขาอาจจะกลัว สำนึกผิดไหม สำนึกผิดไหมเนี่ย เสพยาเนี่ยสำนึกผิดไหม ถ้าเสพยาไม่สำนึกผิดหรอกถ้าผมเสพแค่ว่าถ้าผมไม่นิ่งแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ใช่สำนึกที่ว่าไม่นิ่งแต่ สำนึกไงสำนึกที่ว่าไม่นิ่งเหรอ
เรื่องแม่เรื่องอะไรผมผมบริสุทธิ์ใจอะเรื่องแม่เนี่ยผม
ไอ้นี่ผมไม่ลบหลู่ผมไม่อะไรเลยทั้งสิ้น แม่แม่ดีก็แม่ดี
แค่นั้นเองผมผมจะด่าแม่ก็ได้แต่ผมไม่ด่า
ยอมรับผิดเนาะ ยอมรับผิด อย่างจริงใจ ใช่ ได้ กราบแม่ได้ไหม กราบแม่ได้ไหม แต่เอาก่อน
คนเป็นแม่ค่ะต่อให้ลูกทำผิดขนาดไหนทำอะไรร้ายแรงขนาดไหน
ความเป็นแม่เป็นลูกอะนะคือแม่พร้อมให้อภัย
แต่ทีนี้เรื่องของคดีความเรื่องของการเสพยาเสพติด
ตำรวจบอกว่ามันก็ต้องดำเนินคดีนะครับก็จะต้องมีการดำเนินคดี
ข้อหาเสพยาเสพติดนะคะแล้วก็ต้องส่งตัวไปบำบัดด้วยนะคะ
เราก็จะดำเนินการในตามที่กฎหมายให้กรอบเรื่องนี้ไว้
เดี๋ยวก็บำบัดฟื้นฟูครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเอ่อ
คุณแม่เขาเนี่ย หัวใจจะสลาย ทำร้ายคนอื่นยังไม่เท่าไหร่
ทำร้ายแม่นี่ผมว่าคนไทยเราทุกคนก็คงจะรับไม่ได้
ในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยแจ้งเบาะแสมาตำรวจได้นะครับ
ท่านอย่าระแวงสงสัยเลยครับว่าตำรวจเราจะมั่วสุมกับเรื่องยาเสพติด
ถ้าไม่ไม่เชื่อใจจริงกับตำรวจก็มีระดับชั้นครับ
มาบอกภูมิกับเขาหรือมีอะไรก็ได้ครับบอกภูมิครับการก็ได้
ทางศาลท่านก็จะสั่งครับครับศาลท่านเป็นผู้พิจารณา
แล้วก็ สั่งการให้เราทำอะไรบ้างครับ
แต่ดูท่าทางแล้วคงต้องบำบัดนะฮะใช่ค่ะเพราะว่า
จริงแล้วถ้ารู้ตัวว่าติดยาเสพติดแต่อยากจะเลิกเนี่ยก็บอกเจ้าหน้าที่ได้
นะคือเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะกันเอาไว้เป็นว่าเป็นผู้ป่วยไง
เสพคือคนป่วยก็ต้องส่งไปรักษาครับ
ก็ตำรวจบอกว่าพรุ่งนี้ก็จะพา ลูกเนี่ยไปส่งสารนะฮะ

ส่วนจะไปบำบัดรักษาเมื่อไหร่อะไรยังไงก็ต้อง
รอฟังคำสั่งจากศาลอีกทีหนึ่งนะครับ ค่ะ
ถ้าได้บำบัดออกมาก็หวังว่าจะกลับเนื้อกลับตัว